แต่มันจะสนุกมากขึ้นไปอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าบรรดาเจ้าแม่คอนเทนต์เนี่ยเขาไปชวนนางเอกซุปตามาร่วมจอยด้วย

เริ่มกันที่คู่แรกพี่อ้นศรีพันธ์กับพี่แอนทองประสมคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าพี่อ้นศรีพันธ์นี่นะนางก็เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะ
ที่ผ่านมาละสารพัดคอนเทนต์
ล่าสุดได้โคจรมาร่วมงานกับนางเอกซุปตาสุดซีพี่แอนทองประสม

จากนางเอกเจ้าบทบาทจะโชว์ลีลาแบบไหนไปชมกันจ้า
Three, four, doom tek, tek doom tek, doom tek, tek doom tek. Two, three, four, doom tek, tek doom tek, doom tek, tek doom tek. เป็นไงล่ะตะลึงไป
ยกขาสูงเมื่อกี้หายใจหูวาบเลย

ถ้านางเอกตัวแม่เขาจะขายขำกันขนาดนี้

เนี่ยมาเจอกับใคร มาเจอกับซุปตาหน้า แบ๊ วคุณ เจนนี่อรพัฒน์ณป้อมเพ ชไง คุณ งานนี้จะผลัก ดันพี่เจบ้านพี่ หนุ่ม มีแมว อยู่สาม ตัว ตัว เมียชอบ นอน ตัวผู้ชอบ หนีส่ว
ลีลาของพี่เจนี่จะเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
ไม่ แกทำไมพวกเรายังโสดอยู่วะ
ก็โสดให้คนเสียดายเล่นไง แล้วมีใครเสียดายหรือยัง

เขาเนียนนะแต่คนเจนนี่เนียนแต่คนที่ไม่เนียนคือพี่ต้นหอมแอบหลุดขำแบบเลิ่กลั่กอยู่อะเออ

เจ้าแม่คอนเทนต์คนที่สามที่บันเทิงไทยรัฐต้องมอบมงให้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
กับตัวแม่ดาวติ๊กต๊อกกันทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมีผลงานกันหน่อยถูกไหมคะไม่ได้มาเดี่ยวจ้ะแต่ยกกันมาเป็นหมู่คณะเลยจ้ะ
คิมเบอร์รี่สิทธิ์นับประพาจะสอบ
หารหรือไม่ไปดูลีลากันหน่อยค่ะ

ดูมา ทั้งหมดนะไฮไลท์มันอยู่ตอนท้ายอยู่ที่คุณ ผู้ชมที่กำลังมองอยู่ว่า พี่หนวดเออ

คือทีมงานก็คงละอาใจประมาณนึง

ว่าบทที่ที่ฉันเขียนไฟที่ที่ฉันเซ็ตให้นะคะ

ยังไม่ตั้งใจเท่าบทเท่ากับการเล่นติ๊กต๊อกเลยอะพี่แจ๊ค
คุณผู้ชมดูนะคะเต้นยังไงให้เกินเพื่อนเต้นแบบแพทย์นับประพาค่ะ
เออเลิศอยู่นะ